ชนบุรีเป็นศึกระหว่างพ่อกับแม่แย่งลูก
เหตุการณ์นี้พ่อกับปู่ของเด็ก
ไปรับเด็กที่แม่เด็กเขาฝากไว้ที่สถานรับเลี้ยงเด็ก
แต่ทีนี้คุณลุงของเด็กรู้เข้า
ก็มีการแย่งกันอย่างกับหนังบู๊ในหนังเลยนะคะ

ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย พี่ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย พี่ช่วยด้วย ช่วยด้วยครับหลานอยู่ตรงนี้ไม่เห็นเหรอ ช่วยด้วย ช่วยด้วยครับ

ช่วยด้วยมีคนทำร้าย ป้าไปหมดเลยป้า

ออกไปเลย ร้านป้าตรงไปเลย ตรงอย่างเดียวเลยป้าป้าตรง ป้าตรง หยุดเดี๋ยวนี้นะตำรวจกำลังจะมาหยุดเดี๋ยวนี้นะ หยุดหยุด
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะคุย เป็นเหตุ

ปู่ด้วย เอาคุณผู้ชมดูคลิปนี้อยู่
รู้สึกยังไงส่งข้อความมาหน่อย
นะคะทั้งทางไลน์หน้าจอทั้งทาง เฟซบุ๊กไลฟ์มันต้องขนาดนี้
กันเลยหรือเหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นบนถนน
สายวัดท้องคุ้งวัดนาเขื่อนที่อำเภอ
เมืองจังหวัดชนบุรี แล้วเกิดเหตุเนี่ยนะโอ้โหยื้อยุดแย่ง
กันอยู่อย่างนี้ระยะทางกว่าสิบกิโล จนทั้งตำรวจครับ

หลังจากนั้นก็เลยยอมลงมาจากรถมาเจรจากัน
หลังจากที่ตำรวจมาระงับเหตุแล้วสองฝ่ายเจร

พ่อแล้วก็ฝ่ายแม่ค่ะ ผมอุ้มหลานผมมานะ ผมอุ้มหลานผมมานะเขาก็ปัดรถนะ จะมาแย่งหลานผม

ชายผม ลูกชายผมประมาณ ฟัง ผมเป็นเขาเป็นลูกของคนนี้ ผม
ขับรถอยู่ฝาโปรงผมกลัวจะตก มันไม่จอดผมปาดหน้าให้จอดรถ จอดข้างหลังไม่จอดนะทุบหัวกระจกก็ทุบแตกทางทางทางรถกระจกทางทางทุบแตกทางไอ้รถไฟไอ้กระจกข้างก็พังทาง น้องสาวผมแท้ๆเลย ผมจอดเราลงไปครับลงลงครับ โดดขึ้นหน้ารถมา ผู้ชายกระโดด
หน้ารถแล้วแล้วไงต่อครับ แล้วเขาก็เกาะ

เขาพยายามให้เราจะจอดรถค่ะ พอเสร็จแล้ว ครับ
เขาก็เอาหินมาทุบรถแล้วเขาตอนตอนแรก
เราไปเอาเราไปหาเด็กที่คนเลี้ยงค่ะ

แล้วคนคนนั้นเขาเป็นพี่ชายของเมียแล้วเขาเลิก

อยู่ดีเขาทุบรถค่ะมาด้านหลังด้านหน้า
ผู้หญิงนี่คือเป็นทางฝ่ายพ่อนะคะ
มีศักดิ์เป็นคุณอาของน้องค่ะ
ซึ่งตำรวจก็ฟังความทั้งสองทั้งสองฝ่ายนะ

สามีภรรยาเขาเลิกรากันไปประมาณห้าเดือนแล้ว

น้องยังเล็กอยู่เลยอายุขวบเศษนะคะ

แล้วทีนี้แม่ไปฝากสถานรับเลี้ยงเด็กไว้
ให้คุณลุงของเด็กดูแล
จนก่อนเกิดเหตุทางพ่อกับปู่มาเอาตัวเด็ก เพราะว่าจะพาไปเที่ยวไงคือก็คิดถึงอะ คือพ่อก็คิดถึงลูกเขาทีนี้พอรับตัวเด็กครับ

แม่ก็เลยโทรบอกลุงของเด็ก

กลายเป็นเหตุการณ์แบบในคลิป
ทีนี้คุณผู้ชมพอตกลงกันไม่ได้

ซึ่งก็ยังตกลงกันไม่ได้เนี่ยนะคะ
ทั้งสองฝ่ายก็ต่างแจ้งความซึ่งกันและกัน

รอก่อนรอให้อารมณ์เย็นลงสักนิดหนึ่งก่อน
เดี๋ยวจะมีการนัดมาคุยกันเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวรอความคืบหน้าในเรื่องนี้นะคะ